พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องเศร้าใจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราธานีกันหน่อย

เพราะว่ามีน้องผู้ชายสี่คนไปก่อเหตุขโมยของ
ขโมยเงินในร้านที่เขาขายทุกอย่าง ยี่สิบ บาท

บางคนเนี่ยคำนำหน้ายังเป็นเด็กชายอยู่เลยเนี่ยนะ
คนคุณผู้ชมเขามีการตระเตรียมวางแผนกันเลยนะคะ

ก็มีการออกอุบายให้พนักงานในร้านเนี่ย

ขโมยเงินไปได้สักประมาณสองร้อยเก้าสิบบาท

รวบรวมเงินที่ขายมาได้ทั้งวัน

ฉะนั้นแล้วอาจจะโดนมากกว่านี้เนี่ยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ในร้านที่เขาขายของทุกอย่าง ยี่สิบ บาท
ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษมตำบลมะขามเตี้ย

ก็สามารถบันทึกภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ

อายุอนามก็สักประมาณ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี
เข้ามาทำทีคือเหมือนว่าจะซื้อของออกอุบาย
ให้ลูกจ้างในร้านออกไปตักน้ำแข็ง
แล้วตัวเองเข้ามาขโมยเงินในลิ้นชัก
จากนั้นก็พากันขี่รถมอเตอร์ไซค

เหตุการณ์เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นช่วงสักประมาณทุ่มหนึ่งของเมื่อวานนี้นี่เองนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามเจ้าของร้าน
ก็คือนายพีรพงศ์จีนาสุนอายุ สี่สิบสอง ปี
เล่าว่าช่วงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ทุ่มหนึ่งของเมื่อวานตัวเองไม่อยู่ร้าน
เพราะว่านำเงินที่ขายของได้ทั้งวันไปฝาก
ที่ธนาคารก็ใกล้กับร้านตัวเองนั่นแหละค่ะ
พอเดินกลับมาถึงร้านลูกจ้างเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังว่าเด็กกลุ่มดังกล่าว

แต่ว่าคุณพีรพงศ์บอกว่าแหมมันเคราะห์ดีมากเลยนะคะ
ที่ตัวเองก่อนหน้านี้นำเงินไปฝากแล้ว
เหลือเงินทอนไว้ในลิ้นชักสักประมาณสองร้อยเก้าสิบบาท
เพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้ก็เลยได้ไปประมาณนี้แหละ

ฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
ตอนช่วงตอนที่เด็กนั้นมาได้ไปสองร้อยกว่าบาท

ตัวผมเองเอาไปเข้าแบงค์ยังเดินกลับไม่ถึงร้านครับ
ดูแล้วจากเด็กวัยนี้ก็เหมือนสมัยก่อน

คิดไม่ถึงว่าเด็ก พฤติกรรมของเด็กอะ
เพราะอายุแค่สิบสองสิบสามปีไม่น่าจะคิดแบบนี้
นี่คือสังคมรู้สึกปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงเยอะ

แต่เด็กชุดนี้อันตรายถ้าดูลักษณะนี้

มีโอกาสก็น่าจะไปทำที่อื่นด้วยเพราะดูจากพฤติกรรม
นี่ค่ะคือสรุปใจความของคุณพีรพงศ์เจ้าของร้าน
คือเขาบอกว่าเขาก็เองมันเป็นเรื่องเศร้านะครับ
เพราะว่าคนก่อเหตุคนขโมยเนี่ยเดี๋ยวนี้อายุอนามก็น้อยลงนะคะ
ในสี่คนร้ายที่มาขโมยของอายุน้อยสุดคือสิบสองปี
ยังใช้คำนำด้าว่าเด็กชายอยู่เลย
เขาเลยบอกว่าเนี่ยดูซิว่าคนสมัยนี้ อายุเท่านี้เป็นขโมยกันแล้วเหรอ
เนี่ยเนี่ยตัวเล็กสุดเนี่ยเข้าไปเนี่ยเสื้อเขียวนี่คือเล็กสุดนะคะตัวน้อยเอ้ย
คุณผู้ชมค่ะคุณพีรพงศ์บอกว่าล่าสุดไปแจ้งความ
บันทึกประจำวันไว้แล้วนะคะที่สพเมืองสุราชธานี
บอกว่าเดี๋ยวต้องให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มเด็กทุกคนสี่คน
ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ